คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ที่จังหวัดลบบุรีนะคะพ่อลูกอะทะเลาะกัน
ลูกเป็นตำรวจพ่อเป็นอดีตทหาร
ปรากฏว่าทะเลาะกันรุนแรงมากถึงขั้นที่ลูกชายเนี่ยนะคะ
เอาปืนจ่อหัวพ่อแล้วก็ยิงพ่อจนเสียชีวิตยิงพ่อเสร็จตัวเองก็หลบหนีไปค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยจับตัวลูกที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เมื่อช่วงสี่โมงเย็นค่ะตำรวจสพเมืองลบบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกัน
ก็ร่วมลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านหรูสองชั้น
ตำรวจก็ไม่ได้ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องอะนะคะไม่ให้
ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปชั้นล่างมีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่หนึ่งปลอกค่ะ
ภายในห้องนอนด้านล่างพบศพร้อยตรีสารวุฒิพวงเพชรอายุหกสิบสามปี
เป็นเจ้าของบ้านนะคะ ถูกยิงเขาที่ศีรษะหนึ่งนัดนอนหงายจมกองเลือดอยู่
คนก่อเหตุเนี่ยค่ะก็คือลูกชายสิบตำรวจเอกทีทัศน์หรือก๊อฟอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นตำรวจสังกัดตำรวจมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์รักษาพระองค์นะคะ
ฝากระโปรงดำทะเบียนป้ายแดงพอผ่านเก้าเจ็ดสี่เก้ากรุงเทพ
แล้วก็หลบหนีไปคือเอาปืนที่ก่อเหตุแล้วก็ขับรถหลบหนีไปด้วยอะค่ะ ครับ
ญาติที่อยู่ในบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุร้อยตรีสารวุฒิผู้ตายแล้วก็สิบตำรวจเอกทีทัศน์สอง
พ่อลูกเนี่ยทะเลาะกันนะครับทะเลาะอย่างรุนแรงในห้องนอนของผู้ตายนะครับ
จากนั้นสิบตำรวจเอกทีทัศน์บันดาลโทษะชักปืนขึ้นมายิงใส่พ่อหนึ่งนัดนะฮะ
ยิงเข้าศีรษะเลยนะครับจนพ่อเนี่ยกระเด็นหงายหลังลงไปกองกับพื้นแล้วก็เสียชีวิตนะ
ก็จะวิ่งออกไปขับรถหลบหนีออกไปจากบ้าน
คนนี้นะฮะคือผู้ก่อเหตุร้อยตรีสารวุฒินะครับ
ส่วนเพื่อนบ้านบอกว่าคนในบ้านหลังนี้ไม่ค่อยสูงสิงกับใครในหมู่บ้าน
ทำให้ไม่รู้รายละเอียดมากนัก
เบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเป็นอดีตทหาร
ปกติเป็นคนอัธยาศัยดีมีลูกอยู่สามคน
คนก่อเหตุเป็นลูกชายคนที่สอง
เดิมเคยเป็นตำรวจในสังกัดพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
แล้วก็ย้ายไปประจำอยู่ที่กรุงเทพนะทำให้ช่วงหลังชาวบ้านไม่ค่อยเจอหน้านะครับ ล่าสุดมีรายงานว่าเมื่อ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมาตำ
ชัยบาดานจังหวัดลบบุรีสามารถจับกลุ่มตัวสิบตำรวจเอกทีทัศน์ได้แล้วนะครับ
ขณะขับรถหลบหนีไปตามเส้นทางสายสระบุรีหล่มศักดิ์ในพื้นที่อำเภอชัยบาดาน
แล้วก็ยึดปืนหนึ่งกระบอกได้ด้วยนะครับรวมทั้งรถที่ใช้ขับหลบหนีไป
ตอนนี้ควบคุมตัวอยู่ที่สพชัยบาดานนะครับ
เพื่อที่จะรอการสอบปากคำแจ้งข้อหากันต่อไป
สาเหตุที่ลงมือยิงพ่อตัวเองจนเสียชีวิต เดี๋ยวต้องรอการสอบปากคำก่อน
จับได้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ นะคะ